ปลอมของใครไม่ปลอมปลอมของบิ๊กแดง

ประธานบอร์ดกองสลากโดยคนร้ายเขาเอารูปมาใช้เลยนะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปหลอกเหยื่อคนอื่นบอกว่าเนี่ยมีเลขเด็ดวงใน
ถ้าเกิดว่าโอนเงินมาให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะบอกเลขเด็ด
สุดท้ายโดนตำรวจจับกลุ่มได้
แล้วเชื่อเหรอฮะว่าบิ๊กแดงเขาจะเอาเลขเด็ดวงในมาบอกกันขนาดนี้
ก็คือเขาก็แบบว่าเห็นว่าเป็นประธานบอร์ดกองสลากเลย
เอามาใช้หลอกเหยื่อไงนึกว่าเหยื่อจะเชื่อ

โดยพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบ
ก็ได้นำตัวนายสมศักดิ์สุขมั่นมาแถลงข่าว
ของกลางก็มีสมุดบัญชีธนาคารสี่เล่ม
แล้วก็สมุดบันทึกใบ้หวยหนึ่งเล่ม

บอกว่าผมไปโหลดรูปภาพของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์

ต้องการจะสร้างความน่าเชื่อถือ
แล้วก็ไปตั้งเฟซบุ๊กโพสต์หลอกว่าจะให้เลขเด็ด
เฟซบุ๊คชื่อว่าหวยลับวงในหวยประมูล
ใช่แล้วก็อ้างด้วยนะ
บอกว่าเลขนี้เป็นเลขล็อกมาจากกองสลาก
จะเรียกเก็บเงินค่าสมาชิกใครสนใจ
จ่ายมาห้าหมื่นบาท โอ้โหจ่ายแพงจังครับ
คือถ้าเกิดว่าจ่ายมา ห้าหมื่น บาทแล้ว

จะให้ได้รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอโอ้โห
ทีนี้เหยื่อโอนเงินมาเขาก็บอกว่าจะส่งตัวเลขแบบ
เอาง่ายเลยนะสุ่มมั่วส่งไปให้
แล้วหลังจากนั้นก็ปิดเฟซบุ๊กหนีค่ะ
โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าประธานกองสลากเนี่ย
เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกอีกตำแหน่ง

ผู้ต้องหาเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วเมื่อปีที่แล้ว

รอบที่แล้วปลอมเป็นพลตรีฉลองรัฐนาคอาทิตย์

บอกว่านี่มีเลขท้ายสองตัว จะให้ อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้คดีนั้นอยู่ระหว่างได้รับการประกันตัวในชั้นศาล

บอกว่าเขาได้เลขท้ายสองตัวแล้วก็สามตัว
โดยเป็นการประมูลมาจากสำนักงานสลากเลยนะ

ประมูลมาไอ้เลขสองตัวสามตัวถูกแน่

สมัครเป็นสมาชิกรายละ ห้าหมื่น บาทก่อน

ส่วนจะบอกตัวเลขหรือไม่บอกตัวเลขท่าน
อาจจะมีกรรมวิธีอื่นอีกนะครับ
แต่ท่านที่เป็นสมาชิกท่านได้เลขแน่

ความเสียหายหลายแสนบาทเหมือนกัน

เขาก็บอกว่าเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนี่แหละ
มีแบบนี้ด้วยแต่สุดท้ายก็โดนจับกลุ่มได้นะคะ
อีกหนึ่งคดีคุณผู้ชมเกี่ยวเนื่องกับสลากกินแบ่ง
ทางที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยเนี่ย

เพราะว่าจะให้ดำเนินคดีกับคนที่ทำโปรแกรม
มาช่วยในการซื้อในการจองสลากล่วงหน้า
คือจริงการซื้อจองล่วงหน้าสลากินแบ่งรัฐบาล

แต่เรื่องที่จะไปลงชื่อจองลงชื่อซื้อ

แต่ทีนี้มันมีคนปลอมออกมาใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะซึ่งพอคนปลอมออกมาแบบนี้
มันเป็นโปรแกรมในการช่วยซื้อและจองไง
หลังจากที่ไปตรวจสอบระบบของธนาคาร
ก็อ้าวมีคนพัฒนาโปรแกรมนี้มาขึ้นจริงนี่

ก็เลยทำให้ผู้ค้ารายย่อยที่เขาไม่ได้ใช้โปรแกรมเนี่ย
เขาไม่สามารถซื้อไม่สามารถจองสลากล่วงหน้าได้นะคะ
เหมือนไปกักคนอื่นไว้ด้วยนะครับคุณ

ก็ถือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับกองสลากสองเรื่องนะครับ